แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้
ซึ่งเป็นไฟไหม้ที่เศร้าเพราะอะไรรู้ไหม
คุณตาคุณยายอยู่กับหลานหลานสองขวบ

ตาเนี่ยนะอุ้มหลานอุ้มหลานสองขวบหนีตาย
ส่วนตัวคุณยายน่ะไปเก็บของ
เก็บของในบ้านที่ไฟไหม้แบบนี้ค่ะคุณดอม

ถูกต้องสุดท้ายสำลักควันยายเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถน้ำดับเพลิง
ไปกันห้าคันเลยระดมฉีดน้ำ
ดูสิคะไฟกำลังโหมไหม้บ้านเลขที่
อยู่ตรงถนนสายเลยเชียงคานค่ะก่อนจะถึงสามแยก

ที่ครึ่งปูนครึ่งไม้แบบนี้
ไฟไหม้นะบ้านจากชั้นล่าง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเลยรีบฉีดน้ำแบบนี้
ในที่สุดก็สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้นะคะ ครับ
ตำรวจสภเมืองเลยก็ไปตรวจสอบ ปรากฏว่าไปเจอคนเสียชีวิตคือนางประจวบจิตศรีปูนะ
อายุหกสิบแปดปีค่ะเสียชีวิตอยู่ตรงชั้นชั้นสอง ชั้นสองของบ้านเนี่ยเป็นประตูระเบียงหน้าบ้านอะ
แล้วตามเนื้อตามตัวของคุณยายนะโดนไฟลวกกู้ภัยก็ต้องนำร่างลงมาให้แพทย์ชนะสูตร
น่าจะเสียชีวิตจากการสำลักควันน่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต้องส่งร่างของคุณยายไปชันสูตรอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลเลย
ส่วนทางด้านคุณตาคุณตามานัดเจ้าของบ้านก็บอกนะบอกว่าอยู่กับคุณยายนี่แหละ
ทีนี้ไม่ใช่อยู่กันสองคนตายายแล้วยังมีหลานชายวัยสองขวบอีก
ตอนนั้นเนี่ยตาอุ้มหลานหนีตายแต่ว่ายายสิขึ้นไปเก็บของมีค่าข้างบนน่ะ
เป็นห่วงข้าวของแล้วไฟมันลามเร็วมากจนยายไปเก็บของ
สุดท้ายทั้งคนทั้งของไม่ได้ลงมาค่ะเสียชีวิต เกิดจากอะไรล่ะ
ไฟไหม้บ้านเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไปเก็บหลักฐานเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ย
มันเกิดจากอะไรถ้าไฟฟ้ารัดวงจรแล้วไฟมันเริ่มไหม้จากชั้นล่างของบ้าน
จุดไหนสวิตช์ไฟตรงไหนหรือเปล่าที่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ค่ะ